ไม่ต้องดูแล้ว แพนด้านะไปเที่ยวกันดีกว่า ครับ

ลงไปใต้เลยเขาเจอแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ
ที่จริงแล้วมีมานานกว่าสิบปี
แต่พอนักท่องเที่ยวไปเที่ยวถ่ายภาพแชะไปในโลกโซเชียล

ที่นี่ก็คือปราสาทหินพันยอดบนเกาะเขาใหญ่ค่ะ
ภูเขาน้อยใหญ่นี่นะคะเรียงรายเป็นรูปทรงคล้ายกับประสาทหิน
คุณผู้ชมลองดูดีจินตนาการไปด้วย
เราจะเห็นว่ามันมีความสวยงาม
มีสะพานธรรมชาติยื่นโค้งเข้าไปในทะเลสีครามค่ะ
ถือว่าเป็นเป็นปฏิมกรรมทางธรรมชาติเลยนะ
ที่นี่เนี่ยตั้งอยู่บนเกาะเขาใหญ่พื้นที่ตะมนต์ปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูล
ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าปราสาทหินพันยอดค่ะ
เห็นไหมดูข้างล่างดูข้างบรรยากาศต่างนี่ดูเหมือนประสาทหิน
แล้วที่สำคัญยังสามารถลอดเข้าไปเหมือนถ้ำด้วยนะคะ อ๋อ เนี่ยครับ
พอเข้าไปก็จะกลายเป็นพื้นที่โล่งด้านบนโปร่งนะ
มองเห็นท้องฟ้าเห็นพระอาทิตย์
พื้นที่โล่งตรงนี้มีความกว้าง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร
เข้าไปทีนึงคุณผู้ชม ต้องจำกัดคนนะ ครับ
คนพอแล้วได้แค่นี้พื้นที่
เยอะกว่านั้นนี่หายใจไม่ออกนะ

ชาวบ้านบอกว่าค้นพบที่นี่มานานกว่าสิบปีแล้วนะ
ซึ่งนายยูหนาหลงสมันประธานเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดสตูล

บอกว่าชาวบ้านรู้จักประสาทหินพันยอดเป็นอย่างดีล่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ตกปลาเป็นที่หาอาหารนะคะ
แล้วชาวบ้านเองก็เปิดให้บริการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มานานแล้ว
แต่ว่าไม่ค่อยได้รับการประชาสัมพันธ์
จนกระทั่งมีกลุ่มช่างภาพเข้ามาเที่ยว
ถ่ายภาพในมุมสวยงามแปลกตาโดยเฉพาะภาพมุมสูงจากโดรนนี่เห็นไหม
สวยมากเลยอ่ะนี่ไงเมื่อสักครู่เราเห็นแบบ
ตรงกลางที่เป็นเหมือนแบบต้องลอดถ้ำเข้าไป
นี่คือภาพจากมุมสูง
พอมีคนเห็นแบบนี้เอาละเอาละต้องไปที่ นี่ที่ไหน โอ๊ย สวย
ประเทศไทยของเราเองมีแบบนี้มหัศจรรย์จริงนะคะ
ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ที่ควรไป
เกาะเขาใหญ่นี่นะคะเป็นเกาะที่อยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา
มีความสวยงามตามธรรมชาติมีความอุดมสมบูรณ์
แต่ว่าทางอุทยานก็ทำข้อตกลงกับชุมชนด้วยนะ
บอกว่าชุมชนจะต้องเป็นคนที่ดูแลเรื่องการท่องเที่ยว
ถ้าพื้นที่เกาะเขาใหญ่นี่นะคะจะไปก็ต้องเดินทางจากบ้านบ่อเจ็ดลูกเนี่ย
ใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะก็ไม่ไกลมาก
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งชวนกันไปค่ะ
ปราสาทหินพันยอดบนเกาะเขาใหญ่จังหวัดสตู
แบบพายเรือคายัดเข้าไปลอดถ้ำเข้าไป
แล้วก็จะเห็นเป็นเหมือนอุโมงกว้างท้องฟ้าสว่างสดใส

ก็ดิฉันเป็นคนมีจินตนาการเป็นคนชอบมโน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลนดี
สำหรับในการท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ